การเปิดตัวนะครับก็มีขึ้นในช่วงบ่ายครับที่สโมสร
สื่อบัญชนก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่า
ที่เพิ่งจะตกรอบไม่ได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดผ่านเข้ารอบมาเนี่ยมีโอกาสเจอทีมเก่านะครับ
อยู่กลุ่มเดียวกับทางเมืองทองแต่สุดท้ายนั้นพลาดไปนะครับ
ขออภัยนะเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกับทางเมืองทองเพราะว่า
ผ่านขี้ฉี่มาได้นะครับซึ่ง เจ้าตัวจะสวมหมายเลขยี่สิบเก้านะครับสำหรับการส่งชื่อนักเตะต่างชาติสี่คนนะครับ
ผมพูดถึงหน่อยเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยมีชื่อของเคตันซินวาอยู่ในชุดแรกที่ส่งไปสิบคน
ว่าจะตัดตัวใครออกอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ทศตวรรณศรีปานกุนซือของเมืองทองก็พูดถึงการเซ็นสัญญานะครับ
ไม่สามารถยืนระยะได้ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดอวันเต้อย่างที่ผมบอกครับ
ถูกปล่อยตัวไปให้กับโปรลิสเทโรเอฟซียืมตัวไปใช้งาน
ก็โพสต์อำลาเมืองทองเป็นภาษาสเปนนะครับว่าบางครั้งเราก็ตัดสินใจเองไม่ได้
เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอบคุณทุกคนครับ ส่วนผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบเพลย์ออฟรอบที่สามนะครับ
ใครชนะจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มอีกลุ่มเดียวกับทางเมืองทองปรากฏว่า
เซี่ยงไฮ้เซินหัวที่มีคาร์ลอสเตเวสนะครับรวมถึงโอบาฟิมิมาตินอดีตสองสตาร์ในลีกของยุโรปนะครับ
พ้ให้กับบิสเบโรไปศูนย์ต่อสองครับก็พลิกล็อกเลยนะครับ
ในกลุ่มนี้ทำให้มีเมืองทองคาชิมาเลอร์จากญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็อุนซาคุณไดแล้วก็บิสเบนโรนะครับเป็นสี่ทีมเซี่ยงไฮ้ไม่มาตามนัดครับ